เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ็ดสิบสองวันคดีน้องชมพู่นะครับ
ถ้าจะดูจากความคืบหน้าเมื่อวานนี้คือเรื่องของเสื้อสีส้มปริศนา

ต้องย้อนไปช่วงวันแรกที่น้องชมพู่หายตัวไป
แล้วก็ถูกพบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟนะครับ
มีน้องแก๊งจำปาเป็นเด็กที่วิ่งเล่นอยู่แถวบ้านน้องชมพู่บอกว่า
ช่วงวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
เห็นผู้ชายเสื้อสีส้มวิ่งไปวิ่งมาอยู่
ใช่ค่ะแก๊งจำปาเล็กแก๊งจำปาใหญ่
กลุ่มเด็กทั้งสองแก๊งสองกลุ่มบอกตรงกันนะคะ

เจ้าหน้าที่เคยเรียกคนใส่เสื้อสีส้มที่เข้าข่ายมาสอบถามข้อมูลเยอะแยะไปหมด
แต่เมื่อวานนี้คือวันที่เจอเสื้อสีส้มตัวนี้

ตกลงแล้วจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนร้ายในคดีน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
ค่ะแล้วก็ต้องตามต่อว่าตกลงแล้วเสื้อสีส้มตัวนี้เป็นของใครในบ้านกกอก ครับ
แล้วเกี่ยวข้องไหมกับคดีนี้

หลายคนให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เจ้าของเสื้อสีส้มคนนี้ก็ออกมาแล้ว

ไล่ตรงนี้ก่อนเสื้อสีส้มตัวนี้เมื่อวานนี้มีชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจอซุกอยู่ใต้ขอนไม้ตรงกอไผ่
บริเวณป่าริมห้วยบุงพื้นที่ต่อเนื่องกับภูเหล็กไฟ

นี่ครับท่านผู้ชมครับเสื้อตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นของใครจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดีน้องชมพู่หรือไม่เมื่อวานนี้ไล่กันอยู่ ลักษณะก็อย่างที่ท่านเห็น แขนสีขาว สภาพเก่าแล้ว
มีปลวกขึ้นด้วย ด้านหน้าสกรีนตัวอักษร เป็นยี่ห้อของรถไถ มีรอยเปื้อนดินอยู่ที่คอคล้ายรอยทางเดินของปลวก
แขนสองข้างมีรอยขาดคล้ายถูกตัด แล้วก็เลอะจนเกือบเป็นสีดำด้านล่างซ้ายก็มีรอยดินลักษณะแบบนี้
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับยี่ห้ออะไรต่างที่สกรีนอยู่บนเสื้อนะครับ
นั่นเป็นเรื่องของอทางบริษัทของเขา เขาถงเขาแถมกับรถไถอะไรมาก็ว่ากันไปที่เหลือคือเรื่องของคนร้ายที่มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดีน้องชมพู่หรือไม่
ข้างหลัง ก็มีสกรีนเหมือนกัน ตรงไหล่มีรอยขาดสองข้างท่อนล่างของเสื้อมีรอยเปื้อนดินแบบนี้เพราะว่าซุกอยู่ใต้ขอนไม้ตรงกอไผ่
จุดที่พบเสื้อตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าจะเทียบกับระยะห่างกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ทั้งคุณพ่อคุณแม่
หรือว่าลุงพลที่เป็นลุงเขย อยู่ห่างจากบ้านลุงพลหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ห่างจากฟาร์มหนูของพ่อกับแม่น้องชมพู่สองร้อยสามสิบเมตรเอาจากใกล้ไปไกลเลยนะ
ห่างจากบ้านพ่อแม่น้องชมพู่ห้าร้อยเจ็ดสิบเมตร แล้วก็ห่างจากจุดพบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
แบบนี้ครับตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับเก็บไปตรวจสอบเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากได้รับแจ้ง
ที่เสื้อสีส้มตัวนี้มีเส้นขนหรือว่าจะเป็นเส้นผมก็แล้วแต่ ยังต้องรอการพิสูจน์ว่าเป็นของคนหรือว่าสัตว์ติดอยู่สามเส้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าเสื้อสีส้มตัวนี้น่าจะมีคนเอามาซุกซ่อนไว้ ชาวบ้านก็มองแล้วบอกว่าอาจจะซ่อนแบบรีบๆก็ได้
เพราะถ้าเกิดมีเวลาในการซ่อนหรือตั้งใจซ่อนจริงเนี่ยมันต้องยัดเข้าไปลึกกว่านี้ มันก็เลยมองได้สองมุม
คนร้ายตั้งใจจะเบี่ยงเบนสร้างสถานการณ์ใส่ร้ายใส่ความใครหรือเปล่า หรือ มันก็ไม่เกี่ยวจริง
ไม่อย่างนั้นเขาซ่อนลึกกว่านี้ไม่ให้เห็นก็ได้ทำไมต้องมาวางให้เห็นแบบนี้ แต่จากสภาพทั้งดินหรือว่าจอมปลวกที่ติดกับเสื้อคาดว่าถูกทิ้งไว้มากกว่าสิบห้าวันแน่นอน
แต่จะกี่วันอันนี้ไม่รู้แต่คดีน้องชมพู่เนี่ยเจ็ดสิบสองวันแล้วแน่นอน พอประมวลผลแล้วก็ต้องไปดูนะครับว่าเสื้อสีส้มแบบนี้ ใครจะมีได้บ้าง
เราก็ไปสอบถามข้อมูลประสานข้อมูลต่างๆจนทำให้ทราบว่าเสื้อสีส้มแบบนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับปกติเขาจะแถมมา เวลาที่คุณไปซื้อรถไถเนี่ยทางศูนย์ที่ขายรถไถเขาจะแถมมา
เพื่อที่คนซื้อรถไถเขาทำไร่ทำสวนทำการเกษตรอยู่แล้วจะได้เอาไปใส่กัน ในละแวกใกล้เคียงกับบ้านน้องชมพู่นะครับ เราตรวจสอบดูแล้ว มีหลายคนครับ
รถไถที่ไปซื้อมาแล้วก็ได้เสื้อแถมมาอย่างบ้านของนายแถน ในแถนเนี่ยนะฮะ เสื้อส้ม พบว่าคล้ายกับเสื้อของตัวเองอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าในแถนเนี่ยเคยบอกว่าเสื้อตัวนี้ทิ้งเอาไว้ในกระท่อมตรงสวนยางไม่ไกลจากจุดที่เจอ ที่ใต้กอไผ่ตรงนั้น เพราะว่าเคยมีแต่ทิ้งไปแล้ว เขาเคยซื้อรถไถแล้วได้เสื้อแถมมาเหมือนกัน
ส่วนพ่อแบมพ่อแบมนี่ก็ซื้อรถไถแล้วก็ได้เสื้อแบบนี้แถมมาจริง แต่เขาบอกว่าคนละรุ่นกันเลยนะ เป็นเสื้อสีเทาแถบส้ม ในหลบในหลบนี่ก็ซื้อรถไถมาได้เสื้อแถมมาจริงแต่เขาบอกว่าของเขาได้แถมสีฟ้า ของเขาไม่ใช่สีส้ม คนที่ซื้อรถไถแล้วก็ได้เสื้อแถมมาจากศูนย์นี่ก็มีอีกนะครับเมื่อสักครู่นี้จากทางศูนย์ที่สกลนคร ถ้าซื้อ
จากศูนย์ที่มุกดาหารมีสองคนคนแรกคือพ่อน้องชมพู่ซื้อรถไถมาแล้วก็ได้เสื้อสีส้มแถมมาเหมือนกันเคยถ่ายรูปลงเฟซด้วยค่ะเคยใส่ตอนไปเกี่ยวข้าวแต่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเสื้อสีเดียวกันแต่ลายสกรีนไม่เหมือนกันคนละตัวกับที่พบที่ชาวบ้านไปเจอมีในนุ้ยในนุ้ยบอกว่าซื้อรถไถได้เสื้อส้มแถมมาเหมือนกัน
คนหนึ่งก็คือพ่อยูนลูกชายไปซื้อรถไถนะครับซื้อรถไถจากศูนย์ที่บ้านดุงอุดรธานี
ได้มาเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีดำและสีส้มคนละแบบกับที่เจออยู่เลย
ที่เจอเมื่อวานนี้ นี่ฮะ อืมค่ะทีนี้ค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปนะคะ
ว่าใครมีเสื้อสีส้มกันบ้าง บ้างก็คล้าย ครับ
บ้างก็แตกต่างกันอย่างชัดเจน มีคนที่คล้าย ในแถน ใช่ครับ อืม
ครับในแถนคนนี้ให้ข้อมูลที่สำคัญให้ข้อมูลตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
แถนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะเมื่อวานนี้ก็ยอมรับกับทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีของเราว่าเสื้อสีส้มที่ไปเจออยู่ใต้ขอนไม้
ใกล้ใกล้กับห้วยบุ่งคือเสื้อที่คล้ายกับเสื้อของตัวเอง
เหมือนที่ตัวเองเคยใส่ แต่เสื้อตัวนั้นเนี่ยในแถนบอกว่า ครับ
ทิ้งไว้ในกระท่อมที่สวนยางพารา จำไม่ได้ว่าทิ้งเวลาไหนแบบเป๊ะๆอะ
จำไม่ได้รู้แค่ว่าทิ้งไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
จุดที่ทิ้งห่างจากจุดที่พบเสื้อใต้ขอนไม้แค่สองร้อยเมตรนะคะ ครับ
แถนก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเสื้อของเขาจริงเนี่ยนะเขาก็งงเหมือนกันนะ
ว่าทำไมไปอยู่ใต้ขอนไม้ทำไมคล้ายกับไปถูกซุกเอาไว้ใต้ขอนไม้
อันนี้ข้อมูลเบื้องต้นที่ในแถนบอกกับทีมข่าวของเราเมื่อวานนี้นะคะ
วันนี้แต่เช้าเลยในแถนไปบ้านของน้องชมพู่ ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ ครับ
ไปหาแม่ของน้องชมพู่คือในแถนบอกว่ากลัวคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่จะไม่สบายใจไง
พอมีข่าวออกมาเพราะหนึ่งยังไม่รู้เลยว่าเสื้อสีส้มที่เจอซุกซ่อนอยู่ใต้ขอนไม้
มันเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่าแต่เสื้อสีส้มตัวนั้นเนี่ยมันคล้ายกับเสื้อที่ในแถนบอกในแถนมีแล้วเคยเอาไปทิ้ง
แถนไปที่บ้านเลยนะคะกลัวว่าแม่ของน้องชมพู่จะไม่สบายใจที่เห็นข่าว
วันนี้ในแถนบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเพราะข้อมูลทุกอย่างขอบอกตำรวจเท่านั้น
แม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าเมื่อคืนดูข่าวแล้วแหละก็เปิดดูไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ก็เห็นแล้วว่าในแถนบอกว่าเสื้อตัวนั้นมันคล้ายของในแถนเลย
ถอดทิ้งไว้นานแล้วดังนั้นคนที่จะอธิบายได้ดีที่สุดก็คือเจ้าของเสื้อนั่นแหละ
แต่แม่บอกว่าเท่าที่รู้จักในแถนมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีคนนึงนะ
ไม่เคยมีความขัดแย้งอะไรกันเลยไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ว่าเอ๊ะในแถนจะมาเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
หรือจะมาทำร้ายน้องชมพู่ไหมแม่บอกว่าแม่ไม่คิดแบบนั้นแม่ไม่มองไปถึงจุดนั้น
ส่วนเรื่องที่ว่าถ้าเสื้อตัวสีส้มที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ขอนไม้ มันไม่เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่เลย
แม่จะรู้สึกยังไงมันเหมือนกับว่าอ้าวมันก็ไม่ได้มีหลักฐานใหม่อะไรแม่จะท้อไหม
หลักฐานชิ้นสำคัญมันก็เหมือนกับไม่มีอะ แม่บอกว่าก็ท้อนะถ้าเสื้อสีส้มตัวนี้มันไม่เกี่ยวกับคดีเลย
ท้อแต่ไม่ถอยเพราะแม่เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
ว่ามันจะต้องมีหลักฐานอื่นๆที่สามารถมัดตัวคนร้ายได้แน่ๆค่ะ
ไม่รู้ว่าเหตุผลที่แกไปถอดทิ้งน่ะมันคือที่เขาตามที่เขาให้เหตุผล
ไถได้มาใส่ทีเดียวมันครับแล้วก็ไม่ได้ใส่อีก
พ่อชี้แจงไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่พ่อบอกโอ้โห
คนก็ยังแคลงใจโดยเฉพาะทางสังคมออนไลน์
คนก็ยังแคลงใจนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ดูสีหน้าแววตาคุณพ่อ คุณพ่อบอก ขอพูดหน่อยเถอะ
พูดลักษณะตัดเพาะ บอกตั้งแต่เกิดเรื่องพ่อยืนยันนะ
ไม่มีวันไหนที่ไม่เคยคิดถึงน้องชมพู่คิดถึงลูกสาวทุกวัน
แล้วพ่อบอกว่า อยากรู้มาตลอดว่าใครกันที่ทำกับน้องชมพู่
ทำกับลูกสาวของพ่อได้ลงคอ แต่ทุกวันนี้พ่อกลับถูกสังคมจับจ้องจับตา
ว่าตัวเองหรือเปล่าเป็นคนฆ่าลูก แล้วก็ไปจัดฉากไปปิดบังปกปิดอำพลางคดี
นายอนามัยวงศรีชาคุณพ่อน้องชมพู่บอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ถ้าใครมีลูกเนี่ยน่าจะรู้ดีหัวอกคนเป็นพ่อจะรู้สึกยังไง
แค่ลูกสะดุดล้มแล้วเจ็บก็เจ็บแทนแล้ว นี่ลูกตายทั้งคนนะ
ซ้ำยังถูกคนสงสัยอีกพ่อไม่รู้จะชี้แจงยังไงแล้ว
แต่เอาเป็นว่าขอให้คนในครอบครัวเข้าใจกันก็พอ
พ่อก็เสียใจนะ ถ้าคนเป็นพ่อก็คงจะรู้นะว่ามีลูก
คนคนเล็กสุดสุดท้องนี่จะรักแค่ไหน คนเป็นพ่อ
คนเป็นพ่อต้องคิดได้ครับมันปวดหัวใจครับถ้าจะตีลูกนะ
คุณพ่อน้องชมพู่บอกกับเราว่า เรื่องคดีของน้องชมพู่ลูกสาวเนี่ย
คนที่รู้ดีที่สุดเชื่อว่าคือตำรวจ แล้วยังเชื่อมั่นว่าตำรวจไทยเก่ง
มีฝีมือ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าตัวเองคือคนที่ทำร้ายลูกสาวนะ
ถ้าพ่อทำผิดจริงป่านนี้ตำรวจจับพ่อไปแล้ว พ่อน้องชมพู่บอก
ป่านนี้ตำรวจจับพ่อไปแล้วถ้าพ่อทำผิดจริง
แต่ถ้าคนยังเคลือบแคลงสงสัยพ่อน้องชมพู่บอกว่า
ยังไงเนี่ยอย่าเพิ่งด่วนตัดสินได้ไหม ถ้าเขาทำผิดจริงนะ ค่ะ
รอวันไหนตำรวจมาจับเขาเนี่ยวันนั้นจะต่อว่าจะด่าจะประนาม
มันก็ยังไม่สาย แต่วันนี้อย่าเพิ่งมาพิพากษามาลงโทษ
มาตัดสินเขาได้ไหมนี่คุณพ่อน้องชมพู่สะท้อนกับเรามานะฮะ
ค่ะ ทีนี้ค่ะไปบ้านลุงพลกันบ้างนะคะ ครับ
คือช่วงนี้ฝนตกนะคะเมื่อเช้าที่บ้านลุงพลก็ฝนตกหนักเนี่ยค่ะ โอ้โห
ฝนตกหนักเลยในพื้นที่ครับแต่คนก็ยังเดินทางไปให้กำลังใจลุงพลกันเยอะมากนะคะ
อืม วันนี้มีชาวบ้านจากจังหวัดนครพนม ไปให้กำลังใจลุงพลไปผูกข้อไม้ข้อมือ ครับ
แล้วก็มอบพระเครื่องให้ด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังมียัน
แกะสลักคำว่าค้าขายร่ำรวยเดินทางปลอดภัย นี่นะคะ
ลุงพลก็นำมาคล้องคอทันทีเพื่อความเป็นสิริมงคลทีมข่าวก็เลยคุยกับลุงพล
เรื่องของเสื้อส้มอะค่ะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะมันก็อยู่ไม่ได้ไกลจากบ้านลุงพลนะ
แต่ว่าก็มีคนมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของแหละ
ลุงพลรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อส้มตัวนี้
ลุงพลบอกว่า ส่วนตัวรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ
ที่มีคนออกมายอมรับว่าเสื้อส้มที่เจอ
ที่ขอนไม้ที่ห้วยบุ่งเนี่ย

ลุงพลบอกว่าเอาจริงนะก็ไม่ได้กังวลตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าตัวลุงพลเองไม่เคยมีเสื้อเสื้อส้มแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ที่บ้านไม่มีเลยเสื้อสีส้มแบบนี้
ส่วนประเด็นที่ว่าจะมีคนจงใจเอามาทิ้งไว้หรือเปล่า
เป็นการสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
คุณลุงบอกว่าลุงพลขอไม่ตอบ

ใครทำอะไรไม่ดีก็จะได้รับผลกรรมนั้นนะคะ
ลุงพลบอกกับทีมข่าวว่าอยากให้เจ้าหน้าที่มาติดกล้องวงจรปิดที่บ้านลุงพลหน่อย
คือส่วนตัวลุงพลไม่ได้มีเงินมากพอที่จะไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งเอง
แต่ที่อยากจะร้องขอให้เจ้าหน้าที่นำกล้องวงจรปิดมาติดตั้งที่บ้านก็เพราะว่ามันมีหลายอย่างค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องหมาเห่าที่เห่าเสียงดังเลยที่กระท่อมสวนยางหน้าบ้าน
แล้วก็เนี่ยเรื่องสดร้อนเรื่องของเสื้อส้มที่ถูกไปยัดทิ้งเอาไว้
ใต้ขอนไม้ที่ห้วยบุงแล้วมันก็ใกล้บ้านลุงพลไงฮะ
ลุงพลบอกว่าก็กลัวไม่รู้ว่าอีกหน่อยไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะมีคนไม่หวังดี
เอาอะไรมาทิ้งไว้แถวบ้านอีกหรือเปล่า
ถ้ามีกล้องวงจรปิดมันก็จะสามารถจับภาพเอาไว้ได้หมดนะคะ
ลุงพลบอกว่าลุงพลกับป้าแตนก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วย
ก็ต้องออกไปทำงานไปโน่นไปนี่ก็ทีนี้แหละไม่มีกล้องวงจรปิด
ไม่มีหลักฐานอะไรเลยก็ยิ่งกังวลนะคะ
ได้ดูภาพแล้วดูสภาพที่เขาไปเห็นนะนะ
มันอยู่ใกล้ของไล่ของเขาผมก็ได้ไปถามเขาอยู่
ซึ่งเขาออกมายอมรับนี่ก็เป็นผลดีครับ
ถ้าเกิดว่าการตรวจดีเอนเอแล้วมันตรงของเขา
เขาน่าจะเขาน่าจะมีอะไรดีขึ้นสำหรับเขา
หมดความกังวลไปเลยไหมครับ
คือตั้งแต่เห็นภาพแล้วผมก็ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมมีไง

ก็เลยไม่กังวล
ใช่ตั้งแต่เห็นภาพแล้วผมบอกว่ามันไม่น่าจะใช่ของผม
แต่การพยายามที่จะมาทำแถวบ้านผมเนี่ย
ผมว่าถึงเขาจะพยายามขนาดไหนมันก็คงไม่ไปผลหรอก
เพราะว่าความจริงมันก็คือความจริง
ผมเชื่อในกฎแห่งกรรมครับครับบาปกรรมมีจริง

ผมเชื่อว่ามันมันไม่ต้องรอถึงชาติหน้า

คือช่วงนี้มันเกิดเหตุที่บ้านเนอะใกล้บ้านผมด้วย
แล้วผมเป็นผู้ที่พ่อแม่เขาสงสัยคนหนึ่ง
ถ้ามีก็ดีครับคือเราไม่มีปัจจัยที่จะไปทำอะเนอะ
ครับแต่ถ้ามีใครเขาจะมาติดให้แล้วก็ยินดีครับ
แต่ว่าถ้าให้ผมไปซื้อคงไม่มีเงิน
เมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อน
ติดรอบบ้านเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
แต่ว่าในส่วนของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
ถือว่าเขาเป็นผู้เสียหายโดยตรงนะขณะนี้นะ เนื่องจากลูกสาวเสียชีวิตแล้วก็รอการคลี่คลายคดีอยู่ตอนนี้ลุงพลเองก็อยากจะ ได้กล้องวงจรปิดมาติดบ้างเหมือนกัน ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าแต่ละวันแต่ละคืนมีใครมาทำอะไรระแวกบ้านบ้างประมาณอย่างนั้นนะครับทีนี้เรื่องของเสื้อสีส้มเนี่ยครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับทางผู้จัดการร้านรถไถ
ค่ะ เขาก็ให้ข้อมูลกับเราซึ่งความจริงเขาให้ข้อมูลกับตำรวจไปเยอะแล้ว
เพราะยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
คือซึ่งเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของคนร้ายอยู่แล้วล่ะ
ค่ะยี่ห้อยี่ห้ออะไรของเขาไม่เกี่ยวนะคะ เขาก็
ใครมาซื้อรถก็เป็นโปรโมชั่นแจกแถมเขาก็แถมไปก็เท่านั้นเองนะครับ
สกลนครนะครับให้ข้อมูลกับเราว่าเสื้อสีส้ม
แขนยาวสีขาวที่เป็นข่าวในเรื่องน้องชมพู่อยู่เนี่ยเป็นเสื้อ
ที่บริษัทแจกเป็นของแถมให้กับลูกค้าที่ซื้อรถไถกับทาง
บริษัท ตั้งแต่ช่วงปีห้าแปดถึงหกศูนย์แล้วมันหมดโปรโมชั่นนี้ไปนานแล้ว
รุ่นต่อมาที่แจกเป็นเสื้อสีส้มแขนยาวเช่นกันแต่เป็นแขนสี
กรมท่า นี่ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็หมดไปแล้วตั้งแต่ต้น
ปีที่ผ่านมาส่วนข้อมูลเกี่ยวกับเสื้อที่เจอแจกสาขาไหนอะไร
ยังไงทางศูนย์ใหญ่เขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแต่ละ
สาขามันก็ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะว่าเสื้อตัวนี้แถมให้
รถไถรถไถคันไหนอะไรยังไงมันไม่ได้มีพวกตัวเลขอะไรระบุ
ใช่ไหม ว่าตัวนี้เขาก็แถมอะใช่ไหมใครมาซื้อรถไถ
เขาก็แถมไปหมด ไม่สามารถระบุชัดเจนได้มันต้องโอ้โหตรวจ
สอบย้อนหลังไปเยอะยิ่งรุ่น สีส้มแขนยาวสีขาวนี่มัน หมดไป
แล้วหมดไปสองปีแล้วตั้งแต่ปีหกศูนย์ สองสามปีแล้ว แต่คาดว่าเสื้อที่
พบน่าจะเป็นเสื้อที่แจกจากศูนย์ทางสาขาอำเภอนาแก่จังหวัด
นครพนมที่ตั้งใกล้อยู่กับหมู่บ้านกอกมากกว่าสาขาสกลนคร
ทางผู้จัดการฝ่ายอะไหล่ที่นี่บอกว่าบางครั้งก็มีบ้างที่
กอกก็เอาเสื้อไปแจกให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการด้วยเลย
ไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเสื้อที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่จะเป็น
ของลูกค้าคนไหนมันระบุไม่ได้จริงนะแต่เรื่องนี้ก็ไม่ต้อง
ห่วงนะเพราะว่ามีเจ้าตัวเขาออกมาบอกแล้วนี่ ใช่ตัวในแถ
ไงคะที่บอกคุณผู้ชมไว้ว่าในแถนเนี่ยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
มากสำหรับเสื้อสีส้มตัวนี้ ที่ไปเจออยู่ใต้ขอนไม้ที่ห้วย ครับ
บุงเนี่ยค่ะครับคือในแถนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วตอนแรก
แถนบอกว่ามันคล้ายเสื้อผมเลยแต่ไม่ได้บอกว่าใช่ไงคะ
เมื่อวานนี้บอกแค่ว่ามันคล้ายเสื้อผมผมทิ้งเอาไว้ที่กระท่อมเถียงนา
สวนยางพาราตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่จำวันเวลาเป๊ะๆไม่ได้ ครับ
ว่าทิ้งไว้วันไหนจุดที่กระท่อมเถียงนากับจุดที่เจอเสื้อเนี่ย
มันก็ห่างกันแค่สองร้อยเมตรแต่ในแถนให้ข้อมูลเพิ่มนะคะครับ
ล่าสุดในแถนบอกว่า เสื้อส้มที่เจอของเขาเอง อืม
ของเขาเองไม่ใช่แค่คล้ายแล้วเปลี่ยนแล้วว่าเป็นของเขาเอง
เพราะเขาไปหาหน่อไม้ ใส่เสื้อตัวนั้นแหละแล้วคัน ครับ ครับ
ถอดเสื้อแล้วไปซุกไว้จุดที่เจอเสื้อค่ะ
แถนบอกเองนะคะว่าเสื้อผมเอง แต่ทีนี้ในแถนก็ไม่ได้ให้ข้อมูลแบบ
ทั้งหมดตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันที่เจ้าหน้าที่ไป
ไปเก็บเสื้อออกมาหรือว่าวันที่ชาวบ้านไปเจอเมื่อวันก่อน
อืมก็ค่อยค่อยให้ทีละน้อยไงบอกอะตอนแรกบอกคล้ายอาจจะยังไม่มั่นใจ
ครับว่าใช่ของตัวเองหรือเปล่าแต่ล่าสุดบอกแล้วว่าใช่ใช่ของผม
ทีมข่าวของเราก็เลยทดลองแบบนี้นะคะ ติค่ะกิติศักดิ์วีระชัยเจริญสุข ครับ
นักข่าวของเราเลยจำลองดูว่าที่ในแถนบอกว่าเอาเสือไปทิ้งไว้
ถี่กระท่อมกับจุดที่เจอเสื้อเนี่ยนะมันห่างกันมากน้อยขนาดไหน
ครับนี่ค่ะห่างกันประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
ก็จะต้องผ่านป่าย่างก้อภัยเนินหินป่าไผ่อย่างนี้
จนไปถึงจุดที่เจอเสื้อส้มซุกอยู่ใต้ขอนไม้นะคะ
เดี๋ยวไปดูติจะจำลองเหตุการณ์ให้ดู
คุณผู้ชมครับขณะนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยืนอยู่บริเวณ
กระท่อมของนายแถนนะครับซึ่งอยู่บริเวณสวนยางพาราของนายแถน
ซึ่งข้างเนี่ยก็จะเป็นสวนยางของชาวบ้านคนอื่นๆนะครับ
แต่ตรงนี้เป็นกระท่อมของนายแถนที่นายแถนบอกกับทีมข่าว ว่า
นายแถนได้นำเสื้อสีส้มแขนยาวตรงนั้นมาวางทิ้งไว้ตรงนี้
แต่แล้วนายแถนก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีเสื้อสีส้มตัวนั้น
ไปปรากฏอยู่ตรงบริเวณกอไผ่ริมห้วยบุง
ซึ่งอยู่ห่างประมาณสองร้อยเมตรเนี่ยได้ยังไง
เดี๋ยวทีมข่าวของเรานะครับผมก็จะเดินจับเวลาจากบริเวณเนี้ย
ไปตรงนั้นเผื่อว่า คนร้ายเนี่ยได้มานำเสื้อ
ซึ่งวางทิ้งไว้ตรงนี้ไป ซุกซ่อนไว้ตรงริมกอไผ่นั้น
จะใช้ระยะเวลาประมาณกี่นาที เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม
นี่นะครับก็ เต็มไปด้วยป่า ยางพารา
บรรยากาศก็จะค่อนข้างเงียบหน่อยนะครับ ก็สองร้อยเมตรเราก็ไม่รู้
เราจะเดินไปทางไหนเราก็ สุ่มๆเดินไปตรงห้วยบุงเนี่ย
ไม่มีน้ำเลยนะครับผมเพราะแห้งแรง เดี๋ยวเราก็จะเดินลัดเลาะไปตามห้วยบุง
นี่เราเราถึงห้วยบุงแล้วนะครับ ทีมข่าวก็เริ่ม เออ มันไปไม่ได้นะครับ
ถ้าเดินเลาะตาม ห้วยบุงไป มันตันเพราะมีพวก สิ่งก็กิ่งไม้กิ่งไม้นะครับผม
แล้วก็มามุดมา เราก็มุดไปแล้วนะครับ
จุดที่มีการพบเสื้อส้มนะครับผมซุกซ่อนอยู่ในบริเวณนี้
อันนี้ก็เดี๋ยวดูเวลาก่อนครับ ประมาณหกเจ็ดนาทีครับผม
นี่นะครับ ก็จะเห็นเป็นไม้เป็นขอนไม้ เรียงวางกันสามชั้นนะครับ
อยู่ติดกับ กอไผ่นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยข้อมูลตรงนี้เรายังสับสนอยู่นะครับ
เรายังแบบสับสนอยู่เพราะเมื่อวานนี้เราคุยกับนายนายแถแล้วอะ
ในแถงเขาบอกว่า ได้เอาเสื้อสีส้มแขนยาวตัวนั้นอะ
ตรงบริเวณนี้เราก็คือว่า เกิดอาการคัน คันแล้วก็คือแบบว่า
ก็เลยถอดเสื้อแล้วก็เลย เอาเสื้อเนี่ยยัดเข้าไปใน
ตรงซอกนี้นะครับผม ก็คงจะต้องเป็น ในแถนนะครับผมว่า
ที่จะต้องมาตอบคำถามว่าทำไมถึงให้การ ให้ข้อมูล กลับไปกลับมาครับผม
ก็ต้องรอฟังทางตำรวจด้วยนะครับ ทั้ง เรื่องเสื้อส้มหรือว่าคดีของน้องชมพู่ ใช่ ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรายืนยันว่ายังไงต้องรอฟังจากทางเจ้าหน้าที่เป็นหลักเลยนะฮะ
นั่นเป็นเรื่องที่เป็นทางการและเป็นหลักสำคัญเลยนะครับเราก็เพียงแต่จะลองดูข้อมูลต่างในพื้นที่ว่า
มันมีแง่มุมตรงไหนที่สะท้อนออกมาบ้างท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้าเราจะลองจำลองเหตุการณ์อีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ นะความเป็นไปได้นะครับสมมุติว่าคนร้ายได้จับน้องชมพู่ไปแล้วขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
ทิ้งเด็กไว้ที่นั่นแล้วลงมานะจะขี่จักรยานยนต์ลงมาเดินลงมาวิ่งลงมาอะไรก็แล้วแต่
แล้วถอดเสื้อส้มไปซุกเอาไว้ที่ขอนไม้ที่เจอเมื่อวานนี้ ติบอกว่าเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุต้องใช้ช่วงกลางคืน
ช่วงกลางคืนนี่กลางวันยังเดินลำบากนะภูเหล็กไฟติเลยบอกว่าเดี๋ยวลองดูหน่อย
เดี๋ยวติลองดูนะครับทุกผู้ชมครับจำลองเหตุการณ์แบบสมจริง
ถ้าคนร้ายทิ้งน้องชมพู่ไว้บนภูเหล็กไฟช่วงกลางคืนแล้วลงมาจากภูเหล็กไฟ
จะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่เดินเท้าด้วยวิ่งด้วยขี่จักรยานยนต์ด้วยหรืออะไรด้วย
แล้วเอาเสื้อส้ม มาซุกไว้ตรงขอนไม้ จะใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงท่านลองดูนะครับ
ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดซ่อนเสื้อ ส้มสีแขนยาวนะครับผม
เดี๋ยวทีมข่าวจะเดินไปว่าถ้าหากว่า เดินมาตรงบริเวณเนี้ย

บริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะเป็นป่ายางพารานะครับผม
ส่วนบริเวณด้านขวามือของเราเนี่ยก็จะเป็น แปลง หน่อไม้ฝรั่งนะครับผม
ของชาวบ้านยุงก็เยอะเยอะหน่อยนะครับผมช่วงช่วงกลางคืนเนี่ย
จากการจับเวลาของเรามาถึงบริเวณตรงเนี้ย ก็จะได้ อยู่นะครับ จะได้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับผม
นี่ครับท่านผู้ชมครับหลายท่านถามว่าแล้วปลาส้มไปไหน
ปกติปลาส้มต้องอยู่แถวติแถวนาริสแถวผู้สื่อข่าวของเรานี่แหละ

ถูกต้องนะวันนี้ท่านได้เจอปลาส้มแน่ท่านรอแป๊บหนึ่ง นะคะ
แต่ทีมข่าวของเราไปคุยกับหมอธรรมตาทิพย์นะคะ
หมอธรรมตาทิพย์ก็เป็นคนแรกที่ออกมาให้ข้อมูล
ทีมข่าวเลยไปคุยอีกรอบนึงแต่คราวนี้ไปคุยเรื่องเสื้อส้ม
อืมที่ไปเจออยู่ใต้ขอนไม้เนี่ยนะคะ
ก็ไปสอบถามดูว่าหมอธรรมมองเรื่องนี้ยังไง
หมอธรรมก็เข้าชาญแล้วก็บอกว่าเสื้อสีส้มที่เจอเนี่ย
มีคนเอามาวางไว้คนที่เอามาทิ้งเป็นผู้ชาย
สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ผิวคล้ำๆ
ผิวแบบเกือบดำเลยแหละอายุประมาณสักสามสิบกว่า
มีรอยสักแต่บอกไม่ได้ว่ารอยสักอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลัง
ส่วนจะตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยหมอธรรมตาทิพย์บอกว่ายังบอกไม่ได้นะคะ
แต่ที่ชัดเจนเลยก็คือคนที่เอาไปทิ้งค่อนข้างจะรีบร้อนเอาไปทิ้งตามเส้นทางสวนยางของชาวบ้าน
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่าหมอธรรมบอกว่า
บอกไม่ได้ถึงเจตนาที่คนเอามาทิ้งแต่ที่สัมผัสได้ก็คือ
คนที่เอามาทิ้งมีความแค้นกับครอบครัวของน้องชมพู่ค่ะ
พอใช้ได้แต่โอ้จิตใจเขาโอ้ ไม่รู้จะแค้นอาการอะไร
ทำด้วยความแค้น ความแค้นอะไรพ่อก็บอกไม่ได้
นั่นแหละ อะไรอะไรก็อยู่ขึ้นกับแม่มัน
คนที่เขาเอาเสื้อตัวนี้ไปทิ้งเขามีความ

แต่บอกไม่ได้บอกได้แค่นี้
เราก็ไม่แน่ใจว่าหมอธรรมคนนี้จะสื่อความหมายถึงอะไรนะ
แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นหลักใจความสำคัญทางคดีนะ
ยังไงต้องรอทางตำรวจเป็นหลักนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมยังจำได้มีพระอยู่รูปหนึ่ง

ชื่อพระสมบัตินะครับพระสมบัติเนี่ยท่านเคยพูดมาตลอด
คดีของน้องชมพู่เนี่ยยังไงลองถามคนใกล้ชิดคนในครอบครัว
เอาก็แล้วกัน วันนี้หลังจากเจอเรื่องเสื้อส้มปริศนา
เราก็เลยไปถามพระสมบัติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พระสมบัติ อภิสัตโธประธานที่พักสงฆ์ภูหลวง
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยนิมนต์นะให้ไปทำพิธีขอเข้ามาเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ที่นำขึ้นมาจากลำห้วยซึ่งเชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
ของน้องชมพู่ แล้วก็มีเรื่องราวต่างที่เคยสอบถามกัน
เกี่ยวกับเรื่องของลุงพลเรื่องของคดีน้องชมพู่วันนี้พระสมบัติพูดถึงเรื่องเสื้อส้มที่
มบัติบอกว่า เมื่อเช้าก็มีชาวบ้านมาคุยมาบอกบอกว่าเสื้อส้มตัวนี้ตกลงแล้วคือของในแถนที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ในแถนที่ชาวบ้านมักจะเรียกอีกชื่อว่าในจ่อย
พระสมบัติบอกว่าในจ่อยเนี่ยจริงแล้วเขาเป็นคนดีนะ
และคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับลุงพลด้วย
แม้จุดที่เจอเสื้อสีส้มจะอยู่ใกล้บ้านของลุงพลก็ตาม
พระสมบัติบอกว่ายืนยันเหมือนเดิมว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่

มันมีบางสิ่งบางอย่างแล้วถ้าว่าพยายามโยงพยายามให้ให้มันเกี่ยว
เกี่ยวไม่เกี่ยวก็พยายามให้เกี่ยวพันกันให้นั่นกันโยงกัน
มันไม่มีก็พยายามจะให้มีให้ได้นะ
เป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นชาวบ้านครับผม

พระอาจารย์มีปริศนาธรรมให้ผมสักหน่อยไหมครับผม เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยครับผม
กิเลสตัณหาบังตาให้ความเลวลุ่มทิ่มแทง
ก่อกรรมใดไม่กลัว เห็นกงจักรกลายเป็นดอกบัว
เห็นกรรมชั่วเป็นสิ่งสวยงาม
เหน็ดเหนื่อยเพียงไหนก็ยังต้องการพลานกันไปจนตาย
นี่ครับท่านบอกท่านบอกไม่ได้
ว่าคดีที่น้องชมพู่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยท่านบอกไม่ได้
ใช่พระสมบัติถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ

เป็นกรอนบ้างเป็นปริศนธรรมบ้าง

ติบอกท่านบอกไม่ได้บอกเป็นปริศนธรรมหน่อยได้ไหม
คราวนี้ท่องเป็นเพลงเลย
เกี่ยวกับกิเลสตัญหาอะไรแบบนี้
ติก็เลยถามว่าเอ๊ะเพลงที่ท่านได้สื่อมาเมื่อสักครู่นี้
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกับเป็นการพลาดพลั้งอะไรหรือเปล่า
เราก็อยากถามเพื่อจะยืนยันความชัดเจนนะครับ
เพราะเป็นปริศนธรรมไงติบอกติก็ตีความไม่ค่อยออก

มันเกี่ยวกับการพลาดพลั้งอะไรหรือเปล่า
ท่านบอกว่า เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะว่าท่านว่ายังไง
แสดงว่าเหมือนกับพระอาจารย์กำลังจะสื่อเลยว่า
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะมีการพลาดพลั้งไปหรือเปล่าครับผม

พระสมบัติเนี่ยถ้าท่านยังจำได้

ช่วงก่อนเข้าพรรษา
บอกป้าแตนบอกให้ลุงพลมาหาหน่อย
คนก็เลยไปย้อนดูกันว่า
เอ๊ะทำไมพระสมบัติกับลุงพลดูสนิทสนมอะไรยังไงกันจัง

ถ้ามีคนเคยชี้เคยบอก

บอกว่าคนที่อะไรทำกับน้องชมพู่
เป็นพวก เล่นวิชาอาคมบ้าคุณสัย
พระสมบัติเองท่านเคยมีอะไรเกี่ยวข้องด้านนี้ไหม
ท่านก็เคยเปิดสำนักส่งให้เราดูว่าท่านไม่มีนะ
ท่านมีแต่การเกษตรแล้วคุยรู้จักถามหาลุงพล
เพราะเขาก็เป็นคนที่ทำงานด้านการเกษตร
มาเอาพืชผัก มาเอาผลไม้
มาเอา พืชผักสวนครัวต่างที่สำนักสงฆ์อยู่บ่อย

เราก็เลยไปถามเรื่องเสื้อปริศนาสีส้ม
ซึ่งพระสมบัติบอกว่าเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับในแถน
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของแต่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดีน้องชมพู่

เรื่องของเสื้อปริศนาสีส้มเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับหนึ่งในห้าคนที่ไปเจอเสื้อสีส้มตัวนี้นะคะ
เขาเจอกันตั้งแต่ช่วงบ่ายยี่สิบกรกฎาคมนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
แล้วก็นำเสื้อส้มไปตรวจสอบดูว่าเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ออกมาบอกนะคะ
ว่าเสื้อสีส้มตัวเนี้ยที่ไปเจออยู่ใต้ขอนไม้ที่ห้วยบุ่งเนี่ย

แต่ป้าย้อมเป็นหนึ่งในห้าคนที่ไปเจอนะคะ
ป้ายอมก็ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อส้ม
ตั้งข้อสังเกตไปถึงในแถนค่ะ
คือป้าย้อมบอกว่าวันที่เจอเนี่ยก็คือบ่ายยี่สิบกรกฎาคม
ก็ยังคุยอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เจอด้วยกันเลยว่าเอ๊ะ
มันเสื้ออะไรยังไงเนี่ยคนมาทิ้งหรือคนเอามาซ่อน
แต่ก็นึกได้ว่าเสื้อแบบนี้มันคล้ายกับเสื้อของในแถน
ในแถนก็เป็นญาติกับป้ายอมนะ
ยอมบอกว่าป้ายอมก็ไปบอกเมียในแถนนะคะว่าลองมาดูหน่อย
เจอเสื้อสีส้มเหมือนกับที่แถมมากับรถไถอะ ไม่รู้ว่าใช่ของในแถนหรือเปล่า
ตอนนั้นเมียในแถนบอกป้ายอมว่าโอ๊ยไม่ดูหรอก เสื้อยังอยู่อยู่เลย
ครับ ป้ายอมก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะแต่พอเมื่อวานเนี้ยที่เป็นข่าวออกมาว่า
แถนบอกว่าทิ้งเสื้อไปแล้วตั้งแต่ปีก่อนเสื้อหายไปแล้ว
ยอมก็เลยมานึกย้อนดูว่าอ้าวแล้วทำไมตอนที่ป้ายอมบอกเมียในแถนว่ามาดูหน่อยไหม
ใช่เสื้อในแถนหรือเปล่าเมียในแถนบอกว่าเสื้อยังอยู่อยู่เลย
แต่ในแถนมาบอกกับทีมข่าวว่าอ๋อเสื้อผมเองแต่ผมถอดทิ้งไปอย่างเงี้ย
มันเหมือนกับให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะคะ
ป้าก็งงมากเลยตุ๊บเลย
เหมือนเอาวีจีลงเลย

แล้วทำไมตอนแรกที่แม่ไปบอกเขาแล้วเขาบอกว่าเสื้อเขาอยู่ครบ

บอกเชื่อหาย

แต่เขาก็บอกอีกคนว่าไปหาหน่อไม้แล้วคันเลยถอด
ใช่ตรงนั้นก็ไม่รู้กับเขา
ไปชวนเขาคนแรกเขาน่าจะไปกับแม่ กับน้องพัฒน์ แบบนี้ จะให้ไปดู
เพราะว่ามันใกล้ชิดกันไงไล่ใกล้ชิดกัน ว่าเขาคงกลัวตรงนั้นมันมีประเด็น
เรื่องเสื้อส้มหรือเปล่าเขาก็เลย อันนี้ก็ ก็ คิดว่าอย่างนั้นนะ
ถึงได้ไปชวนเขาไงกลัวเขากลัวเรื่องเสื้อส้มเสื้ออะไร
บางทีอาจจะไปซ่อน ก็เลยไปปรึกษาก็งง ตื่นเมื่อวาน
ไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลย ซึ่งเขาก็เป็นญาติแม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ ทัวร์ลงหนักเลย ลงแม่ ลงแม่ ลงแม่หรือลงเขาครับ
เข้าลงแม่เลย นี่ค่ะครับป้าย้อมบอกว่าพอข้อมูลมันไม่ตรงกัน
แบบนี้ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวทัวร์ลง นี่นะคะแต่สุดท้ายเนี่ย อืม
ก็ต้องให้ตำรวจออกมาตอบแล้วค่ะว่าตกลงแล้วเสื้อส้มที่เจอ
เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่าครับแล้วในแถนก็บอกว่า
แทนก็ขอให้ข้อมูลกับตำรวจเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อส้ม
ที่ไปเจออยู่ใต้ขอนไม้นะคะ อืม พระยอมนี่แกก็ทันสมัยนะ
ใช้คำว่าทัวร์ลงใช่ไหมคะ คงดู ข่าวทุกวันไง ทัวร์ลงด้วยแม่นะเดี๋ยวนี้
รู้คำว่าทัวร์ลงคืออะไร ทัวร์ลงนี่ฮิตจริงๆนะครับ
ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าเสื้อส้มปริศนาตัวนี้
วันนี้ได้รับคำตอบจากตำรวจแล้ว ได้รับคำตอบจากตำรวจแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากชาวบ้านไปเจอเสื้อสีส้ม
ตำรวจสพกกตูมตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บมานำเสื้อตัวนี้มาตรวจมาพิสูจน์
พ่อกับแม่น้องชมพู่นี่ก็มาดูนะตั้งแต่เมื่อวานนี้พอได้ข่าวว่าเจอเสื้อสีส้มนี่ก็มาดูที่ที่เกิดเหตุ
การค้นหาพยานหลักฐานคดีนี้ที่ผ่านมาก็อย่างที่ท่านทราบนะครับ
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังพื้นที่ค้นหาสแกนทั่วภูเหล็กไฟอะ
ช่วงสิบเอ็ดพฤษภาคมนี่ก็คือหาตัวเด็กที่หาย สิบสี่พฤษภาคมค่ำๆเจอศพแล้วหลังจากนั้น
เป็นการสแกนพื้นที่เพื่อหาหลักฐานในคดีนะครับค้นหากันอย่างละเอียด
สิ่งที่ยังไม่พบเลยตั้งแต่วันที่พบศพน้องชมพู่ก็คือเสื้อกล้ามสีขาวที่น้องชมพู่ ใส่

เสื้อสีส้มที่เด็กแก๊งจำปาบอกว่า
เห็นผู้ชายใส่เสื้อสีส้มวิ่งแวบไปแวบมา

ยังไม่เจอว่าเออผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
สุดท้ายเมื่อวานนี้ผ่านไปสองเดือน
เดือนกว่าสิเนาะ
วันเมื่อวานนี้วันนี้วันที่เจ็ดสิบสองเจอเสื้อสีส้ม
ตำรวจเก็บไปพิสูจน์หลักฐานเรียบร้อยนะครับ
เพื่อจะคลี่คลายข้อสงสัยนะครับท่านผู้ชมครับ
ณเวลานี้พอเรามาพูดถึงว่าเสื้อสีส้มเสื้อสีแดงเสื้อสีดำ
ณเวลานี้นะครับบริเวณตีนเขา
เลือกสวนไล่นาสวนมันสวนยางพารา
ทุกคนก็อาจจะมีเสื้อมีวางเป็นการพบภายหลัง
อันนี้ก็ไม่ได้ตัดทิ้งไปก็จะนำสืบได้ครับ
เวลามันล่วงเลยมาสองเดือนกว่าแล้ว
พยานหลักฐานแรกที่เราเดินในการค้นหา
พูดได้เลยว่าภูเขานี้ทั้งภูเขานะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยระดมกำลังสภากำลัง
นำการสืบสวนค้นหาทุกมิติ นะครับ
วันนี้เราสอบถามความคืบหน้าไปยัง
ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ท่านยืนยันว่าเสื้อสีส้มที่เจอเมื่อวานนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่นะครับ

โดยจากการสอบปากคำสอบถามเด็กที่บอกว่าเห็นผู้ชายต้องสงสัยใส่เสื้อสีส้ม
ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย สอบถามกันอย่างละเอียดกันอย่างแน่ชัดแล้ว
ตกลงก็คือน้องจำผิดวันนะคือวันที่เห็นเนี่ยจำผิดวัน
ไม่ได้เห็นวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ซึ่งหลังจากที่น้องชมพู่หายไป เสื้อสีส้มที่ว่ายังหาไม่เจอแล้วมาเจอเมื่อวานนี้
นั่นเท่ากับว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่
สรุปก็คือเด็กที่เห็นผู้ชายเสื้อสีส้มเห็นหลังเกิดเหตุแล้ว

เพราะฉะนั้นณขณะนี้ถ้าฟังจากที่ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
แต่เราไม่รู้ไงว่าวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมคนร้ายคือใคร
เพราะก็อย่างที่ทราบนะครับคดีนี้นอกจากไม่มีกล้องวงจรปิด
ในจุดเกิดเหตุระแวกบ้านน้องชมพู่ทั้งหมด
หรือว่าพื้นที่ที่จะผ่านขึ้นมายังภูเหล็กไฟเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครเห็นเลยนะครับ
ถามว่ามีพยานก็คือพยานที่ช่วยกันค้นหาเท่านั้น
แต่พยานที่เห็นณขณะที่เด็กถูกพาไปถูกอุ้มไปอะไรยังไงก็แล้วแต่
ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมถึงสิบสี่พฤษภาคมช่วงค่ำที่เจอศพเนี่ย
ไม่มีใครเห็นร่องรอยน้องชมพู่เลยนะ
หายไปเก้าโมงกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยมาเจออีกทีคือเป็นศพบนภูเหล็กไฟเลย
เมื่อวานนี้นายศิราเจนจาคะประธานคณะกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่
ไปที่บ้านกกอกและภูเหล็กไฟนะครับทุกผู้ชมครับ
ขึ้นไปถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟด้วย
เพื่อไปดูข้อสันนิษฐานว่าเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร
ที่เด็กจะเดินขึ้นไปเอง
จะตามสุนัขขึ้นไปหรือว่าเดินพลัดหลงไปเองจากบ้าน
แล้วหาทางลงไม่ได้ก็แล้วแต่
แบบเดินเท้าขึ้นไปเองเนี่ยเด็กวัยสามขวบ
ใส่รองเท้าแตะเนี่ยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
ไปดูถึงจุดที่เจอรถแบ็คโฮของเล่น
จุดที่เจอรองเท้าแตะจุดที่พบศพ

ถ้าเกิดเปรียบเทียบดูก่อนหน้านี้ที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่

บอกว่าเส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟยากจริง
ดูแล้วโอ้โหมันเดินยากจริง

จะเดินขึ้นมาเองได้หรือไม่เอาเป็นว่าขอให้รอฟังจากทางชุดพิสูจน์หลักฐานจากทางตำรวจก็แล้วกัน
แต่ถ้าถามคุณศิราเองว่าเชื่อว่าน้องชมพู่เดินขึ้นมาเองได้ไหมคุณศิราบอกแม่จะบอกว่าไม่ได้ก็ยังไงอยู่
เอาเป็นว่าไม่ขอฟันทงก็แล้วกันเพราะว่ามาเห็นกับตาแล้วเดินขึ้นกับตัวเองแล้วมันเดินยากจริง
แต่ก็ด้วยความที่อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละค่ะคดีนี้ตำรวจพูดมาตลอดว่ามันยากในแง่ของหลักฐาน
ไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ว่าใครอุ้มน้องชมพู่ไป
ถูกพยานต่างที่เจอมันก็ไม่ได้มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายได้
ดังนั้นมันก็มีเรื่องของความเชื่อเรื่องของความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยอะนะ
เรื่องของการสาบานไม่ได้พูดมาหลายวัน วันนี้ทีมข่าวได้ไปเจอคุณตาคุณยายของน้องชมพู่ อืม
คุณตาบอกยังไม่ลืมนะยังไม่ลืมนะคะที่จะบอกว่าให้คนในครอบครัวทุกคน
สถานที่ที่คนในพื้นที่เคารพสัทธาและนับถือมาก
เพื่อความสบายใจไงคะ เพื่อความสบายใจของทุกคนในครอบครัว ครับ
เพื่อที่จะมายืนยันว่ายืนยันความบริสุทธิ์ใจของคนในครอบครัวทุกคน
เนี่ยค่ะตาชาญหลาโพคุณตาของน้องชมพู่
บอกว่าได้คุยกับคนในครอบครัวแล้วนะคะ ถ้าดำนาเสร็จ
จะพาทุกคนในครอบครัวรวมลูกเขยด้วยนะ
ไปกันหมดเลยไปสาบานด้วยกันที่วัดถ้ำภูผาแอก
ก็จะมีตาชาญ ยายสมควร ลุงพล ป้าแตน
พ่อแม่ของน้องชมพู่น้าตายน้าเสริมน้าแตน้าฝน
หน้าจอเลยค่ะตาชาญบอกว่าไปกันให้หมดเลย
ทุกคนตามนี้แล้วการสาบานนะตาชาญบอกว่าไม่ได้แบบ
โอ้โหไปพูดกันปากเปล่าเอาง่ายนะ จะทำพิธีจริงจังเลยนะคะ ครับ
เอาน้ำไปทำพิธีให้พระสวดให้เป็นน้ำมนต์
แล้วทุกคนดื่ม ดื่มน้ำสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะกลายเป็นว่า
ไปไปมาคนในครอบครัวต่างก็สงสัยกันเอง
ก็เลยอยากจะพาไปสาบานนะคะแล้วคำพูดที่จะกล่าวคำสาบานร่วมกันเนี่ยนะ
ตาชาญบอกว่าเดี๋ยวให้พูดแบบนี้ ถ้าใครฆ่า หรือมีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตขอให้มีอันเป็นไป ครับ
ภายในสามวันเจ็ดวัน ให้พูดแบบนี้เลย โอ้โห
ตอนนี้นาของตาชาญก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะตาชาญบอกว่ารอดำนาให้เสร็จก่อนนะคะ
พอดำนาเสร็จเดี๋ยวนัดหมายวันที่ชัดเจนเลยแล้วพากันไปวัดถ้ำภูผาแอก
เดี๋ยวเราเสร็จภารกิจของเราแล้วค่อยไปสาบานกันทั้งครอบครัวนั่นแหละ
ไปที่บ้านเราคือเรานับถือ เรานับถือถ้ำพระเอกเราถือวัดถ้ำพระเอกเนี่ย
เราก็ต้องไปที่นี่ จะมีพิธียังไงบ้างครับตา ก็
ไม่มีพิธีอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเราไปพร้อมกันแล้วก็เอาน้ำไป
ก็ให้พระท่านท่านสวดอะไรเล็กน้อยของท่านนั่นแหละ
นิมนต์ให้ท่านว่าให้แล้วเราก็ พากันดื่มน้ำสาบาน
ความหมายคือเราไม่ได้ฆ่าชมพู่เราไม่ได้อุ้มชมพู่ขึ้นไป
ทั้งลูกเขยลูกสาวนี่ เรามั่นใจคำสาบานนี่
หมายถึงครอบครัวของเราคือเรามั่นใจว่าครอบครัวของเราบริสุทธิ์
ทั้งบุตรเขยบุตรสาวนี่บริสุทธิ์ใจเรามั่นใจว่า
ลูกเขยลูกสาวไม่ได้ทำเอาไปเลย ถ้า ใครทำก็
ให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวันทำนองนี้นะ คือตาชาญกับยายสมควรเคยบอกนะคะ
ว่าถ้ามาสาบานร่วมกันแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ครับ
อย่ามาสงสัยกันไปมาอีกนะเพราะถือว่าทุกคนได้แสดงความบริสุทธิ์ใจกันหมดแล้ว
เรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะก็เชื่อว่าอยากจะให้เคลียร์ใจกันแหละ
ว่าคนในครอบครัวอย่างตาชาญอย่างคุณยายอย่างนี้
เขาก็อาจจะมองว่าโอ้โหถ้ารอคดีจบ แล้วค่อยกลับมารักกันเหมือนเดิมเนี่ย
ไม่รู้จะเมื่อไหร่ใช้วิธีนี้ก็แล้วกัน
ดับความสงสัยกันไปก่อนก่อนที่คดีจะจบ
ก็ปล่อยให้ตำรวจทำหน้าที่ของตำรวจเข้าไป
เรื่องของความรู้สึกเรื่องของจิตใจของคนในครอบครัว

ก็สถาบันครอบครัวสำคัญที่สุดอยู่แล้ว
จิรายุทธ์นักข่าวของเราบอกว่าก็รอให้ไปสาบานร่วมกัน
อยากให้ไปสาบานกันเร็วเดี๋ยวผมช่วยดำนาก็แล้วกัน

ก็จะได้แบบมีเวลาว่างตรงกันก็จะได้ไปสาบานเพื่อความสบายใจ
คุณตาชาญกับคุณยายสมควรเนี่ยมีลูกอยู่ห้าคนนะครับท่านผู้ชมครับ
มีป้าแตนนี่ลูกสาวคนโตนะ
มีคุณแม่น้องชมพู่นางสาวิตรีวงศรีชานะครับ
มีน้าตาย มีณแตณแตหรือว่ากระแตนรินหลาโพ
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กคนสุดท้องเนี่ยคือน้ำฝน
ก็มีเขยอยู่สามคน
พ่อของน้องชมพู่สามีของนางสาวิตรี
แล้วก็มีน้าเสริมน้าเสริมนี่สามีน้าตาย
ตาชาญกับคุณยายสมควรบอกกับเราที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ที่ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยวันที่เราสัมภาษณ์สดวันนั้นนะครับ
บอกว่าอยากให้ลูกหลานมาสาบาน
ก็ต้องรอดูนะครับว่าดำนาเสร็จจะได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาหรือไม่อย่างไรนะครับ
ส่วนพ่อกับแม่น้องชมพู่วันนี้ไปไหว้พระทำบุญนะครับท่านผู้ชมครับ ไปทำบุญที่วัดพระธาตุเรนู
อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากมุกดาหารจังหวัดรอยต่อกันนะครับ
อยู่ติดต่อกันคุณนฤทธิบุญนิ่มขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ
ขอติดตามไปทำข่าวด้วยจะได้สอบถามพูดคุยกันด้วย
พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่าอยากมาทำบุญไหว้พระขอพร
อยากให้จิตใจสงบอยากทำบุญให้ลูกสาว
แล้วที่วัดพระธาตุเรนูมีพระธาตุประจำวันเกิด
ก็คือวันจันทร์ซึ่งเป็นวันเกิดของคุณแม่น้องชมพู่
แม่น้องชมพู่ได้ทำบุญแล้วก็อธิษฐานขอพรกับพระธาตุเรนู
พ่อกับแม่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ช่วยให้ตำรวจได้หลักฐานสำคัญที่อยู่ระหว่างรอผลตรวจอยู่
เนื่องจากทั้งสองคนมีความหวังมากกับหลักฐานชิ้นนี้
แต่ไม่ขอบอกว่าหลักฐานชิ้นนี้คืออะไรนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า ตอนนี้ตำรวจได้หลักฐานสำคัญเกี่ยวกับคนร้าย
ที่ทำร้ายน้องชมพู่รอผลตรวจยืนยันเท่านั้น
พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่าหลักฐานชิ้นนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่าถ้าผลตรวจออกมาปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย
ตัวคนร้ายได้แน่ พ่อกับแม่บอกว่าไม่ขอบอกว่ามันคืออะไร
แสดงว่ารู้แล้วว่ามันคืออะไร นี่ครับท่านผู้ชมครับ
กับพ่อน้องชมพู่บอกว่า ขอให้ตำรวจเนี่ย ตรวจสอบก่อน
หลักฐานชิ้นนี้ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
อยากให้ตำรวจทำงานได้ง่ายขึ้นทำงานได้ง่าย
แล้วมันเป็นหลักฐานสำคัญในการมัดตัวคนร้ายด้วย
ซึ่งพ่อกับแม่ได้แต่หวังแล้วก็อธิษฐานขอพรจากพระ
ขอให้ตำรวจทำให้สำเร็จเป็นจริงโดยเร็ว พ่อน้องชมพู่บอกว่า
เจ็ดสิบกว่าวันที่ผ่านมารอคอยอย่างมีความหวังมาทุกวัน
หากตำรวจจับคนร้ายได้เมื่อไหร่อยากจะถามคนร้าย
อยากจะถามฆาตกรที่ทำร้ายลูกสาวว่าจิตใจทำด้วยอะไร
ทำไมถึงทำกับเด็กได้ขนาดนี้
มันต้องรอตำรวจอย่างเดียวจับ วันที่จับได้เนี่ย
ถ้าเกิดเขามาขอโทษขอขมา สิ่งที่เขาทำไปพ่อจะยกโทษให้ไหมครับ?
อยากให้มาขอเข้ามาอยู่อยากถามอยากให้เขามากราบเท้าแล้วพ่อจะถาม
ถามว่าอะไรวันนั้น แล้วมึงจะทำ มึงทำเด็กได้ยังไง
ก็ไม่เคยเจออุปสรรคไหนที่มันจะหนักหนาเท่าครั้งนี้นะ
นอกจากลูกตายแล้วไม่ต้องมาเจออะไรอีกมากมายให้ปากคำตำรวจเยอะมาก
แรงกดดันจากประชาชน คือมันก็ถาโถมเข้ามา ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ได้อธิษฐานยกพระเสี่ยงทายนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ ยกพระได้สูงท่วมศีรษะทีเดียว นี่ครับ
พอแม่ยกพระอธิษฐานขอพรเสร็จเสี่ยงทายเสร็จ
สีหน้านี่สดชื่นขึ้นมาเลยนะอืมเราก็ถามว่าเออ
คุณแม่ขอพรพระอะไรบ้างล่ะ พ่อกับแม่น้องชมพู่ตอบสั้นครับ ค่ะ
บอกขอเหมือนเดิม วันนั้นก็ไปวัดมาแล้วก็ไปยกเหล็กไหล
ขอพรวันนั้นแล้วก็ยกขึ้นเหมือนกันตามความเชื่อคือ
ถ้าสิ่งที่ขอจะสำเร็จสมหวังเนี่ยจะยกขึ้นแบบที่คุณพ่อยกแบบเนี้ย
วัดที่ไปมาเมื่อสองวันก่อนเนี่ยยกเหล็กไหล
วันนั้นนาริสผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าเอ๊ะคุณแม่ขอพรเรื่องอะไร
ยกแบบเหล็กไหลยกขึ้นง่ายเลยเหมือนยกพระวันนี้เลย ค่ะ
แม่บอกบอกไม่ได้ วันนี้แม่ก็บอกบอกไม่ได้เหมือนกัน
แต่ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักฐานในคดีสำคัญหรือเปล่านะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากนั้นพ่อแม่น้องชมพู่ไปเสี่ยงเซียมซีนะครับ
คุณแม่น้องชมพู่เสี่ยงเซียมซีได้หมายเลขยี่สิบสอง
ซึ่งคำทำนายทายทักเนี่ยบอกว่าจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือแนะนำให้พบความสุข
สมหวังในสิ่งปรารถนาจะมีโชคลาภได้คู่ครองที่เหมาะสมกัน
หากมีคดีความจะชนะ โดยรวมเนี่ยถือว่าผลทำนายเนี่ยดี
มีผู้อุปถัมภ์นี่ใบของคุณแม่น้องชมพู่ เซียมซีเลขยี่สิบสอง
ส่วนพ่อน้องชมพู่เสี่ยงเซียมซีวันนี้ ได้เลขสิบหกนะครับ
ตามคำทำนายเนี่ยบอกว่าเป็นคนมีอำนาจวาสนา
มีความพร้อมด้วยความสุขกายสบายใจ
หากถามถึงโชคลาภจะได้ตามที่มุ่งหมาย
ครองดีเป็นสีแก่ตัว ถามถึงเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหาย
ไม่มีอะไรน่าห่วงผลทำนายโดยรวม
ก็ถือว่าทั้งพ่อกับแม่น้องชมพู่เสี่ยงเซียมซีออกมาคือดีทุกด้าน
ค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูเรื่องของช่วงเวลากันหน่อย
ครับ อยากจะขอย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น
ก็คือช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปคุณผู้ชมที่ติดตามคดีน้องชมพู่มากับเราเนี่ย
ก็จะเห็นว่าเราอ้างอิงยึดช่วงเวลาจากการดูยูทูปสุดท้าย
ของน้องชมพู่นะคะ ก็คือเปิดดูตอนเวลาเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที ใช่ครับ
ของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม แต่คุณผู้ชมคะ ทีมข่าวของเราเนี่ย
ไปคุยกับป้ายอม ป้ายอมเป็นคนแรกๆที่ช่วยน้องสดิ้ง
พี่สาวของน้องชมพู่ตามหาน้องชมพู่อะค่ะ ครับ
เพราะว่าสดิ้งเดินผ่านบ้านป้ายอม อืม
ทีมข่าวก็เลยถามป้ายอมย้ำดูอีกทีนะคะว่าป้ายอมตกลงแล้วช่วงเวลานั้นน่ะ
ที่น้องสดิ้งเริ่มตามหาน้องชมพู่แล้วผ่านบ้านป้ายอม
มันกี่โมงกันแน่ ป้าย้อมบอกว่าช่วงที่น้องสดิ้ง ครับ
เริ่มเดินหาน้องชมพู่มันไม่ใช่เก้าโมงนะคะอืม
แต่เป็นช่วงเวลาประมาณแปดโมงกว่ากว่านี่ค่ะนี่ค่ะ
ยอมบอกนะเพราะว่าป้ายอมบอกว่าคือป้ายอมเนี่ย
ตอนนั้นได้ยินเสียงเพลงชาติค่ะหมายความว่าคือแปดโมงใช่ไหมคะ
ยอมทำกับข้าวกินข้าวมันก็สักประมาณแค่ยี่สิบนาที
ครับ แล้วก็ออกมาคุยโทรศัพท์หน้าบ้าน ก็น่าจะสักประมาณแปดโมงครึ่งอะแหละ
เห็นน้องสดิ้งแล้วนะคะเห็นน้องสดิ้งเดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบ
เดินอยู่คนเดียวป้ายอมเลยถามว่าสดิ้งหาอะไร
สดิ้งบอกว่าน้องชมพู่หายนี่ค่ะดังนั้นหมายความว่าน้องชมพู่ต้องหายก่อนเก้าโมงแน่นอน

เดินหาใคร น้องชมพู่หาย หายนานหรือยัง หาหานานหรือยัง
นานแล้ว แสดงว่าไม่ใช่เก้าโมงเพราะว่าตอนที่ป้าถามยังไม่ถึงเก้าโมง
เดินเดินแบบรีบเลยล่ะ วบวบวบวบเลย

รอบรอบรอบที่สามป้าถาม ป้าย้อมบอกว่าก็ไปช่วยน้องสดิ้งตามหาน้องชมพู่นะคะ
ตอนนั้นดูนาฬิกาก็ประมาณสักเก้าโมงได้
ถามสดิ้งว่าชมพู่หายไปตรงไหนอืม
ดิ้งบอกว่าตรงใต้ต้นมะม่วงก็เฉง้อดูก็เห็นรถแบ็คโฮของเล่นของน้องชมพู่วางอยู่ค่ะ
ครับนี่ค่ะอืมแต่ว่าช่วงเวลาต่างต่างเนี่ย
ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ได้หมดแล้วล่ะเพราะว่าชาวบ้านแต่ละคนที่ทั้งช่วยตามหาน้องชมพู่
หรือว่าไปจำลองเหตุการณ์ไปตามหาหลักฐานต่างในช่วงที่พบศพน้องชมพู่แล้ว
หลายคนก็บอกว่าจำเวลาที่แน่ชัดไม่ค่อยได้ ใช่เรื่องเวลาเนี่ยมันก็จะมีคลาดเคลื่อนกันอยู่ค่อนข้างเยอะ
ถูกต้อง บางคนเขาก็ไม่ได้ใส่นาฬิกาติดตัวติดข้อมือ หลายคนก็ไม่ได้มองเวลาด้วยซ้ำ
จะดูอีกทีก็บางทียกโทรศัพท์มือถือเข้ามาถึงจะรู้ว่าตัวเองตอนนี้กี่โมงกี่ยามอะไรพวกนี้นะครับ
บางทีทำไร่ทำสวนใส่นาฬิกามันก็ไม่ถนัด เพราะฉะนั้นเงื่อนเวลาต่างๆเนี่ย
เจ้าหน้าที่คงได้ข้อมูลมาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ยังไงรอความชัดเจนความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจเนี่ยดีที่สุด นะฮะใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันต่อนะเจ็ดสิบสามวันนะ
พรุ่งนี้จะเจ็ดสิบสามวันแต่วันนี้นะ
ก่อนจบเรื่องน้องชมพู่เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านจะคิดถึงกัน
เอ๊ะวันนี้มันหายไปไหนปลาส้ม โอ้โห คนถามถึงกันเยอะใช่ไหม
ตอนนี้เอฟซีปลาส้มนี่มีนะนี่ครับสุนัขของน้องชมพู่
สุนัขคู่ใจน้องชมพู่เขาเลยล่ะเจ้าปลาส้มตัวนี้
มันน่ารักและฉลาดมากจริงจริงนะคะ เออ ถูกต้อง
รับแขกด้วย เป็นมิตรกับทุกคนเจ้าปลาส้มนะครับ ใช่
เราจะเห็นว่าไปไหนมาไหนไปกับเราตลอดทีมข่าวของเรา
จะไปจำลองเหตุการณ์ไปดูพื้นที่ตรงไหนของบ้านกอก
ส้มไปด้วยตลอด เจ้าปลาส้มเป็นสุนัขพันทางสีน้ำตาลนะครับ
ไปไหนก็ไปกับเราตลอดขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ยโอ้โห
สูงชันขนาดไหนไกลกี่กิโลเมตรมันขึ้นได้สบายนะ
ขึ้นได้ลงได้สบายสบายปลาส้มเป็นสุนัขที่พ่อกับแม่น้องชมพู่
ตั้งแต่เล็กเล็กเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยขอมาจากบ้านเพื่อนนะ
เพื่อนเนี่ยให้สุนัขมาสามตัว แบ่งให้คนอื่นไปสองตัว
เหลือไว้ตัวเดียวคือเจ้าปลาส้มแล้วมันกลายเป็นสุนัขที่ใกล้ชิดกับ
น้องชมพู่มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้มันอายุหนึ่งปี
คือได้มาปีเดียวนะครับแล้ววันแรกที่ได้มาช่วงแรกแรกเนี่ย
พ่อแม่น้องชมพู่บอกว่าน้องชมพู่เอาปลาส้มมาคลุกข้าว
ให้สุนัขตัวนี้กิ นไง ก็เลย ตั้งชื่อมันว่าปลาส้ม Noma. Ni.
ชื่อปลาส้มเรื่อยมานี่ครับท่านผู้ชมครับเจ้าปลาส้ม
มันไม่ใช่แค่ว่าเป็นมิตรใจดีกับแค่น้องชมพู่หรือว่าเจ้าของมันเท่านั้นนะครับ
ทีมข่าวของเราเนี่ยมาอยู่ที่บ้านกกอกมาทำข่าว
โอ้โหมันไม่เคยเห่าไม่เคยกัด ไปไหนไปด้วยตลอดขี้เล่นเป็นหมาเด็ก
อายุแค่ปีเดียวเท่านั้นนี่เห็นไหมปลาส้ม
ปลาส้มนี่ถ้าจะพูดถึงตั้งแต่เกิดข่าวน้องชมพู่
วันแรกสุดที่เราได้เจอมันนะครับท่านผู้ชมครับคือวันที่สิบหกพฤษภาคมนะ
วันนั้นเนี่ยท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับเป็นวันที่ครอบครัว รับศพน้องชมพู่
กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน วันนั้นปลาส้มมันมันเห่ามันหอนอะ
แม้ว่าจะเป็นตอนกลางวันเนี่ยมันเห่ามันหอนขณะที่พระกำลังสวด
ตอนนั้นแม่น้องชมพู่ยังบอกเลยนะครับว่าสงสัยปลาส้มมันจะรับรู้
ว่าเจ้านายมันกลับมาหรือยังไร มันก็เลยเห่าก็เลยหอนขึ้นมา
นะ นี่ครับภาพวันนั้นนะครับ สิบหกพฤษภาคม
แต่ตัวนี้น่าจะคล้ายปลาส้มมากกว่า
นี่เจ้านิกหรือเปล่าเจ้านิกนะเจ้านิกของลุงพล

คล้ายกันเนี่ยแหละครับแต่ว่าปลาส้มมันจะสีน้ำตาลกว่านี้หน่อย
ส้มเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะไปทำข่าวตรงไหนอะไรยังไง
มันมาขอมีส่วนร่วมหมดเดินขึ้นภูเหล็กไฟก็คอยนำทางไปเป็นเพื่อน
จะไปจำลองเหตุการณ์เรื่องรถแบ็คโฮมันก็มาคาบแบ็คโฮไปให้
นี่เห็นไหมปลาส้ม วันที่หมอปลามือปราบสัมภเวสี มาที่บ้านกกอก
ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ หมอปลายังต้องถามถึงปลาส้มเลยนะ
ค่ะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ คือ ท่ามกลางความน่ารักของมันเนี่ย
คนก็คิดถึงความผูกพันของปลาส้มกับน้องชมพู่
ใช่เพราะเป็นโอ้โหสุนัขที่สนิทกับน้องชมพู่มากไปไหนไปด้วย
ก็ยังมีการตั้งข้อสันนิษฐานนะนะ ว่าวันนั้นน้องชมพู่จะเดินตามปลาส้ม
เดินตามสุนัขขึ้นไปแล้วก็ไปหลงอยู่แถวไหน
ก่อนจะพลัดหลงขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟหรือเปล่า ค่ะ
ซึ่งมันก็พิสูจน์ยากอะ ใช่ไหม เอาพูดกันแบบ ตรงตรงก็คือ ใช่
มันจะอยู่เคียงข้างเห็นไม่เห็นช่วงที่มีใครหรือว่าน้องชมพู่
เดินไปหรือไม่อย่างไรเราก็ไม่รู้จะถามอะไรมันยังไง
แต่เราเคยทดลองนะ ใช่ลองให้ทีมข่าวของเราวิ่งตามอะ อุ้ยแต่มันวิ่งคล่องแล้วไวมากนะ ใช่ ถูกต้องแล้วก็เคย ดูความรักความผูกพันของมันกับน้องชมพู่เนี่ยฮะขออนุญาตคุณแม่น้องชมพู่ลองเอาเสื้อผ้าน้องชมพู่ที่ยังมีอยู่อะ ให้มันดมกลิ่น อืม
มันไปนะ มันวิ่งไปถึงจุดนู้นอะ จุด ไร่มันสำปะหลัง จำได้ไหมที่มีคุณป้า ที่เป็นเจ้าของไร่มันบอกว่าเคยเห็นรอยเท้าเด็กมาสิ้นสุดอยู่ตรงไร่มันสำปะหลังของคุณป้าแล้วมันก็หายรอยเท้าหายไปเลย ซึ่งตรงนี้มันทะลุไปถึงภูเหล็กไฟ อืมมันจำได้อะ ค่ะ ใช่
เดินไป นี่คุณจิรายุทธ์บุญชูทดลองแบก กระสอบแบกน้ำหนักเท่ากับน้องชมพู่
แล้วก็ขึ้นภูเหล็กไฟมันก็ไปด้วย นี่ครับ เอาละเราก็ เอามาให้เห็นความรัก
ความผูกพันอืมเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในพื้นที่ค่ะนะฮะ
รวมกับบรรยากาศที่ผู้คนจากหลากหลายจังหวัด ทุกวันนี้ก็มาที่บ้านกกอก
อืมส่วนเรื่องคดีความก็ตามความคืบหน้าจากตำรวจกันต่อนะคะ
พรุ่งนี้ก็เจ็ดสิบสามวันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่นะคะ อืม ครับ